เอาไปดูเรื่องนี้กันต่อนครศรีธรรมราชค่ะ
เรื่องนี้นี่ก็ต้องตามต่อเลยเพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกเขาไม่ยอม
กรณีที่พ่ออายุสี่สิบเก้าปีเขามาร้องเรียนบอกว่าลูกชายอายุสิบปีเนี่ย
ถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์หลอกเอาข้อมูลของเขาไปผ่านเด็กผ่านลูกเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปโอนเงินในบัญชี หกสิบห้า ครั้ง สูญเสียเงินไปหนึ่งล้านสองแสนบาท
ไปแจ้งตำรวจตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าลูกชายเนี่ยทำธุรกรรมเอง
เพราะว่าเอาเงินไปซื้อเกมออนไลน์พ่อบอกโอ้โหไม่เอาไม่ยอม
นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริงสังคมโจมตีเขาลูกชายเขาเป็นเหยื่อ
อาชญากรรมทางไซเบอร์เพราะว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาข้อมูลต่างหาก
เขาก็ขอเดินหน้าขอความเป็นธรรมกับสภาธนายความในเรื่องนี้ค่ะ
คุณนรงฤทธิ์คงทองค่ะเป็นชาวนครศรีธรรมราชเป็นนักธุรกิจค้าปุ๋ยเคมีภัณฑ์
เปิดหลักฐานโชว์นักข่าวเลยคุณผู้ชม บอกว่าลูกชายสิบขวบเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาข้อมูลของเขาไป
แล้วไปโอนเงินในบัญชีออกไปทั้งหมด หกสิบห้า ครั้ง
ไล่ไปตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ถูกโอนออกไปหนึ่งล้านสองแสนหกพันบาทค่ะไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจไซเบอร์เนี่ยบอกว่าเป็นความผิดของลูกชาย
การทำธุรกรรมนี้ทำโดยเจ้าของบัญชีเอง
คาดว่าลูกชายเป็นผู้ดำเนินการแทน
เพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปสมัครเล่นเกมส์ออนไลน์

เนื่องจากมีรายละเอียดค่าใช้จ่ายสั่งซื้อไอเทมเกม
ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เนี่ยค่ะ
คุณนรงฤทธิ์บอกว่าโอ้โหตกใจเลยค่ะ
เจอตำรวจแจ้งข้อมูลแบบนี้งงเลยค่ะ
เหมือนกับว่าความเดือดร้อนของเขาไม่เป็นเรื่องจริง
คุณนรงฤทธิ์บอกแบบนี้ทำให้สังคมมาโจมตี
เขายืนยันบอกว่าลูกชายเป็นเหยื่ออาจยกรรมทางไซเบอร์
เขาไม่รู้เรื่องเลยเพราะไม่เคยใช้แอปธนาคาร

ทำธุรกรรมทุกครั้งโดยเฉพาะการโอนเงินเนี่ย

แล้วที่ธนาคารก็มีสลิปกระดาษทุกครั้ง
เขาจะไปขอความช่วยเหลือกับสภาธนายความจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตำรวจก็มองว่า เด็กอายุสิบขวบเป็นคน กด หึ่น จาก ตัวทับ แต่ว่า เด็กมันเล่น เรียนออนไลน์เล่นเกมอยู่ผมก็ โดยไม่ถูกให้ข้อมูลผมก็จ่ายแค่เดือนหนึ่งพันว่าบาท เพราะว่า รายเดือนเดือนหนึ่งเจ็ดร้อย ก็ พันว่าบาทผมก็โอเคแต่ถ้าเกิดในกรณีนี้
มันต้องให้ข้อมูล มันต้องกดไปเยอะมากมัน ตกใจ โดยที่ว่า ตกตะลึงกันแล้วกัน ล้านสองอะค่ะคุณผู้ชมถูกโอนออกไปมาฟังข้อมูลจากลูกชายสิบขวบบ้างค่ะ
เล่าแบบนี้บอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาโทรมาเบอร์พ่อ

แล้วเขาก็ชักจูงล่อลวงชวนเล่นเกม
เสนอรหัสเกมส์ให้ตัวละคร
แล้วสอนวิธีการสมัครแล้วก็แชทไลน์ส่งลิงก์มาให้
แต่กดแล้วมันโหลดช้าก็เลยออกมาก่อน
แล้วแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็แจ้งบอกว่า
ต้องใช้บัตรประชาชนของพ่อเพื่อยืนยันตัวตน
น้องบอกไม่รู้ว่าเงินออกไปยังไงรู้ตัวอีกที
ก็ตอนพ่อเอาสมุดบัญชีไปธนาคารแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะฟังแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงนะคะ
ตำรวจบอกว่าเด็กโอนเองเด็กบอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมา
แล้วเอาข้อมูลของพ่อไป
ขณะที่นายลือชาเปี่ยมสุวรรณประธานสภาทนายความภาคแปดบอกว่า
ดูจากพฤติการที่มีการล่อลวงขอเอกสารพ่อของเด็ก
แล้วกำชับเด็กว่าอย่าบอกพ่ออันนี้เป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์อยู่แล้ว
นี่ค่ะประธานสภาธนายความภาคแปดนะคะ
แล้วก็บอกว่าวงเงินกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของเด็กสิบขวบ
จะทำธุรกรรมได้โดยชอบ การกระทำแบบนี้เข้าข่ายฉ้อโกงล่อลวงเด็ก
แต่ตำรวจกลับไม่ขยายผลบัญชีปลายทาง
ผู้เสียหายอยู่ในสภาพเหมือนถูกลอยแพ้อีก
เรื่องนี้สภาธนายความจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าจะช่วยเหลือต่อไปค่ะ
เรื่องนี้น่าตามนะเรื่องนี้น่าตามเพราะว่าพ่อเชื่อว่ามันเป็นกลอุบายของแก๊งคอร์เซนเตอร์
คือโทรหาเด็กปั๊บมันก็มีรูปแบบหลอกว่าเป็นเรื่องของเกมออนไลน์